นี่มาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของตำรวจแล้วล่ะ
เพราะว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาออกมาร้องเรียนเลยนะคะ
คือเหตุการณ์เริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากมีผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายวัยกลางคนนะเมายาบ้าคือเมายาเสพติดแล้วหลอน
ความมีดสปาต้าไปไล่ฟันตาคนหนึ่งวัยเจ็ดสิบสี่ปีจนหัวแตกเลือดอาบเลย
แจ้งตำรวจมาแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ตำรวจทำ
คือมาตรวจสอบพื้นที่แล้วบอกว่าเคลียร์กันเอง
ไม่จับตัวผู้ก่อเหตุไม่ยึดของกลางไม่ทำอะไรทั้งสิ้น

คนก่อเหตุคนเดิมเนี่ยใช้มีดเล่มเดิมไปฟันลูกของตาตาย

เนี่ยเขาก็เลยไม่พอใจแล้วก็ออกมาร้องเรียนการทำงานของตำรวจเลยว่า
ทำไมอะแจ้งความไปแล้วอะคนก็บาดเจ็บ
ทำไมคุณไม่จับตัวผู้ต้องหาไปทำไมคุณไม่ยึดของกลางไป

สุดท้ายก็มีคนตายแล้วเป็นลูกชายของคุณตาที่ตายนะคะ
คุณตาคนนี้คือนายสวัสดิแลบัวอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
ภรรยาก็คือนางทองยุ่นภูลสมอายุหกสิบสองปี
เป็นชาวตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำ
ก็มาพร้อมกับญาติญาติเลยออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
หลังจากที่ถูกนายเกษรินชัยฉลาดหรือปุ๊วัยสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละคนนี้นะหลอนจากยาเสพติด
ใช้มีดสปาต้าไล่ฟันตาสวัสดิ์เนี่ยตอนที่ออกไปเลี้ยงควาย
ฟันหัวเข้าไปเป็นแผลชะกันเลือดอาบเย็บห้าเข็มบ่ายวันอาทิตย์
จากนั้นเช้าวันถัดมาคือเช้าวันจันทร์สิบโมง
ก็เอามีดเล่มเดิมเนี่ยไปฟันลูกชายคุณตาสวัสดิ์กว่า ยี่สิบ แผลตายอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
อย่างที่บอกว่าประเด็นที่ติดใจก็คือว่า
ณวันเกิดเหตุที่ตาสวัสดิ์ไปเลี้ยงควายแล้วโดนนายเกษรินในปุ๊คนนี้
อยู่นะเขาก็วิ่งออกมาแล้วเขาก็พูดกับนายสวัสดิ์บอกว่า
กูจะฆ่ามึงพูดแค่นี้แล้วก็เอามีดสปาต้าไล่ฟันหัวจนเขาเป็นแผลชะกันเลือดอาบ
ให้มาตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็มาค่ะ
มาแค่ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็บอกว่าไปเคลียร์กันเอาเองนะ
แล้วตำรวจก็กลับไปเขาก็งงอะเจ็บก็เจ็บของกลางก็ไม่เอา
คนเอ่อคนเกาะเหตุก็ไม่รวบตัวไป
เช้าวันจันทร์สิบโมงลูกชายของตาสวัสดิ์อะ
ก็เดินไปตามหานายเกษรินถามว่ามาทำพ่อเขาทำไม
เท่านั้นแหละนายเกษรินก็ใช้มีดเล่มเดิมอะค่ะ
ฟันหน้าฟันหัวฟันคอฟันตัวกว่ายี่สิบแผล
ทำให้ลูกชายตาสวัสดิ์เนี่ยตายคาทุ่งนาเลย
ฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเลยคุณตาบอกว่าก็ถ้าจับตัวไปตั้งแต่เมื่อวานอะ
มันก็ไม่มีใครต้องมาตายแล้วทำไมตำรวจไม่ทำหน้าที่
แบบนี้ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ทีนี้นายสดใสประทุมแก้วผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟังด้วยว่า
เกษรินคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลอันตรายเลยนะ
มีพฤติกรรมลักขโมยเสพยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ขู่ฆ่าคนไปทั่วตัวผู้ใหญ่บ้านเองยังเคยโดนขู่ฆ่ามาแล้วเลย
อยากที่จะให้ตำรวจช่วยดำเนินคดีหน่อยเอาให้ถึงที่สุด
เพราะถ้าปล่อยออกมาอีกเนี่ยก็อาจจะก่อเหตุอะไรแบบนี้อีกก็ได้
แต่นี่ตำรวจต้องทำสองประเด็นนะดำเนินคดีในเรื่องที่เขาฆ่าคนตายด้วยหนึ่ง
และก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าทำไมเหตุการณ์ครั้งแรกคุณไม่จับตัวผู้ก่อเหตุไป